โอเค พี่อาร์มขากับการร่วมงานวันนี้อีกครั้งหนึ่งกับคุณพี่หนึ่งเนาะครับ
เปิดตัวสาขาฟิวเจอร์พาร์คเป็นไงบ้าง ค่ะ ก็ยังเหมือนเดิมค่ะ
เรียกว่าเป็นการเปิดเคล็ดลับคนรักของอ้ำ ใช่ค่ะ ก็ประมาณนั้น
ดูแลตัวเองไง บ้าง คือคนจะได้รู้ว่าเราทำอะไรเราชอบอะไร
แล้วก็เรามีคนรู้ใจแล้วนะ
คือหมายถึง The Clinic อะค่ะที่รู้ใจเราดูแลเราอะไรอย่างเงี้ย

พี่อ้ำครับ ก็ โหอั้มดู

ยกเว้นถ้าเกิดไปเจอแดดแล้วหน้าไหม้อย่างเงี้ย

เอ็ดระเบียบนิ้วเลยในร่างกาย
ฝากนิดนึงค่ะสำหรับใครอยากแบบสวยแบบพี่อ้ำ

เราควรจะทำอะไรคือแต่ละคนเราไม่เหมือนกัน

คนนี้ทำหน้าขาวใสนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

พี่อ้ำสวยแล้วก็ยังใจบุญด้วยนะคะ

อ๋อค่ะ อันนี้คือเราเห็นเองเหรอคะพี่อ้ำหรือว่ายังไง เห็นเองค่ะ
บังเอิญปกติก็ไม่ได้ดูตลอดบังเอิญ

พอดีคนไปเห็นว่าพี่อ้ำแบบไปคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย

ก็จริงๆก็ปกติอยู่แล้ว จริงๆเราใส่ใจพวกแฟนคลับที่แบบมาขอให้เราช่วยเหลืออย่างเงี้ยตลอดไหมคะ?
คืออ้ำไม่ได้ดูไม่ได้ตามดูตลอดแต่ถ้าเห็นก็ช่วยได้ก็ช่วยค่ะ
บางคนมาขอยืมเงินก็ไม่ให้ค่ะ มี
มีมี มี มีส่ง จดหมายมีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็มีคนคอยดูแลอยู่แล้วเจอ ใช่ไหมครับพี่นะ เคยเจอใช่ ไหมคะ
เขาก็มาบอกว่า ขอยืมเงินก็ เยอะ

แต่ถ้ามาขอยืมแล้วก็ให้โอนเข้าบัญชีตัวเองคงไม่ทำ
ไม่ได้แล้วก็ ติดหนี้บัตรเครดิตบ้างที่บ้านมีปัญหาบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มันจริงๆเราไม่ได้เป็นคน
ไม่เกี่ยวกับเราเลยเนาะว่า เราต้อง เออ พี่อ้ำ
กับ เอ่อคุยกับเจ้าของก่อน เจ้าของมีความพยายามแค่ไหน

แต่ถ้าเขาบอกไม่พยายามเลยอยากขอตังค์อย่างเดียว

จะให้เราช่วยออกเงินแล้วเอารถมารับด้วย

นอกจากเราฟังแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาต้องทำงานเลี้ยงครอบครัวจริงๆเขาไปไหนไม่ได้
อ่าเราก็ส่งรถไปรับแล้วก็ช่วยเหลือเงินแล้วแต่
ก็ใจอ่อนก็เลยต้องขอไปขอให้ พี่

ไม่รู้นะแต่ส่วนมากก็จะโอนเข้าทางโรงพยาบาล อ่าโดย
หลายปีแล้วค่ะ ตอนที่ ช่วยเคสสุนัขแรกๆ อืมอ๋อ

ทุกวันนี้ยังมีคนแบบส่งข้อความหรือมาขอความช่วยเหลือเราเยอะไหมครับพี่แอม
ตอนนี้ก็ ถ้าเราไปเปิดดูก็มีอะค่ะ
อยากบอกอะไรเกี่ยวกับคนที่แบบว่าอยากจะมาขอความช่วยเหลือพี่อ้ำอะไรแบบนี้ไหมคะว่าเอออย่าเลยนะอะไรอย่างเงี้ย จะมารอ

ก็คือไม่ได้ช่วยเรื่องเงินทองใครนะ
เพราะเราไม่รู้ว่าเขาเอาเงินเราเนี่ยไปทำอะไร
อาจจะ ทำอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยเราไม่อยากมีส่วนร่วมบาปไปด้วย เออ

มีแบบก้อนหนึ่งแบบสำหรับทำบุญ
แบ่งแยกอะไรอย่างงี้เลยไหมคะพี่ ก็ก็ร
รวมกันนะคะ ก็ทำบุญอืม แล้วแต่
ทำได้ เรื่อยๆ อืม จ้ะ ล่าสุดค่ะ
ไปช่วยอุดหนุนพี่อุดหนุนพี่พงษ์ใช่ไหม ก็เป็น
เพื่อนกันก็ไปปกติอะค่ะ ไปไป

เพราะถ้ามีอะไรอ้ำคงบอกเหมือนเดิม เออ

คนเข้าใจผิดก็คงปกติอยู่แล้วเนาะ

เพราะถ้ามีอะไรคืบหน้าอ้ำก็ ก็บอกอะค่ะ

อืม อย่างวันนี้เนาะวันนี้พี่โป๊ป ออก อีเวนต์ออกงานอะไรอย่าง เงี้ยได้มีแบบ พี่โป๊ปก็ ออกงา นเหรอ อืม
คุยกันไหมคะว่าตกลงกันว่าจะคุยอะไรยังไงกับ อ๋อ ตอบสื่อว่าอะไร

ไม่ได้ไม่สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัว อ๋ อ อ๋อ
มี train ไหม คะพี่อ้ำ train ไหม ฮะ เรื่อง ไม่มี

เออเขาไม่สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวแค่ สัมภาษณ์เกี่ยวกับอ่า

เลยเอาก็อยากมีไม่ต้องหลายคนหรอก

แต่ก็อยากมีคู่นะอยากมีคู่แต่

ก็ต้องนานนะคะยังไม่มีคู่เลยค่ะตอนนี้ จะไปเอาถ้ามีคู่ก็ไม่นานอย่างนี้ไม่มีค่ะ ไม่ เหมือนเดิมเนาะไม่รีบเนาะแม่เนาะ